และวันนี้ค่ะนอกจากจะเป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันนี้สิบสี่อีกสองวันวันที่

วันที่สิบสี่พฤษภาคมเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
พฤษภาคมเปลี่ยนแปลงฐานะของพวกเราเอง
ถูกต้องค่ะใครอยากเปลี่ยนแปลงฐานะต้องดูบันเทิงไทยรัฐ
วันนี้เรามีตัวเลขมาฝากแบบจุก
เริ่มกันที่นี่เลยลูกทุ่งหนุ่มหล่อน้องก๊อตจิรพัฒน์

ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของพี่นางสิริพร
ที่พี่นางเนี่ยเขาสร้างเอาไว้ให้พี่น้องได้มากราบไหว้กันคุณผู้ชม

น้องก๊อตเนี่ยทั้งไปไหว้ปู่ศรีสุโธ
รูปคล้องเสริมความปัง
แล้วก็ถวายเสียงต่อหน้าองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาให้ท่านทั้งสองได้ฟังอีกด้วย
การทำบุญในครั้งนี้น้องก๊อตบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ผมเนี่ยไปขอพรขอเรื่องอะไร
ขอเรื่องงานขอเรื่องเงินให้เข้ามาเยอะเยอะเลย
จะได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงใหม่อย่างเพลงสัญญาฮักพันปี
ซึ่งเป็นเพลงต่อจากพันปีที่รอคอย

ส่วนใครที่ถามหาตัวเลขจากน้องก๊อตมีหรือคะที่น้องจะพลาดนี่
จัดลอตเตอรี่ส่งมาให้ทีมข่าวของเราเลย
เลขที่ซื้อก็คือ

เหมือนเวลาที่เขาประกาศรางวัลที่หนึ่งไหมแปดเก้าเจ็ดเนี่ย
คราวที่แล้วก็อ่านผิดแบบนี้

อันนี้มันเป็นข้ออ้างในการแก้ตัวเวลาอ่านผิดหรือเปล่า

คุณผู้ชมบอกมาไม่เป็นไรถึงจะอ่านผิดอ่านถูก
แต่ว่าตัวเลขมันอยู่ในใจฉันเสมอมาคนเดียวเนี่ยจะพออะไรล่ะ
ต่อกันเลยดีกว่าที่สาวสวยคนนี้น้องเรไลน์ไลฟ์สดค่ะ
คนนี้เจ้าประจำเรื่องของการมูเลยก็ว่าได้
ล่าสุดเนี่ยน้องได้เดินทางไปที่วัดมหาบุตรหรือว่าวัดแม่ย่านาคพระโขนงนี่แหละค่ะ
การไปครั้งนี้สาวเรไรก็ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อยิ้ม
ดิฉันพูดชื่อหลวงพ่อดิฉันต้องยิ้มตามไปด้วยสิ่งดีมันจะได้เข้ามา
รวมถึงไปกราบไหว้ขอพรที่ศาลย่านาคด้วยค่ะ
จะบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของน้องเรไรเลยนะที่จะขอย่านาค
คุณผู้ชมวงการบันเทิงเขาบอกว่าขอย่านาคมานักต่อนัก
สมหวังมาแล้วนับไม่ถ้วนเออ
และต้องบอกนะคะว่าตลอดการถ่ายทำที่อยู่ในวัดนั้น
รู้สึกฉันขนลุก เกิดอะไร
คนลุกตลอดเลยคุณผู้ชม คงแอร์เย็นเท่าไหร่ ขวัญ
เอาดีเอาดี ไม่ใช่มันมีอาการแบบที่บอกไม่ได้จริง
และเชื่อว่าการขอพรในครั้งนี้จะทำให้เธอได้กลับมาที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอน
พูดมาขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องตัวลงตัวเลขมีหรือเปล่า
เชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนรอเลยเลฟไลน์ไลฟ์สดก็เลยจัดให้เลยค่ะอ่าเลข
จุกเธอโพสต์คลิปขณะที่อยู่หน้ารถของเธอเอง งานนี้ชาวเน็ตนอกจากจะโฟกัสที่ความเซ็กซี่

หลบซ้ายเลยหลบซ้ายจะดูป้ายทะเบียน

น้องเขาจัดให้เขาหลบซ้ายไปแล้ว
ดูโฟกัสที่ป้ายรถทะเบียนดีกว่า
เมื่อกี้น้องเขาเมื่อกี้น้องเขาจับได้อะไร
และนี่แหละ นี่ไง เฮ้ย สองห้าหนึ่งแปด เดี๋ยวขวัญ

เอาคุณผู้ชมค่ะ

ลูกทุ่งสาวใต้ตาคม

ล่าสุดนี่น้องเดินทางไปแก้บน

นี่เป็นครั้งที่สองนะไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องไปขอพร
แล้วก็สำเร็จอย่างที่ใจหวัง
ก็เลยกลับมาแก้บนอีกครั้งหนึ่งค่ะ

กับของเล่นน้องมาถวายด้วยนะคะ

บอกแฟนอีกด้วยจะได้เลขอะไร

ปกติเป็นคน แต่แบบมาจับให้ทุกคนดูเผื่อใครถูกแล้วถ้าไม่ถูก

แต่เมื่อกี้ทำไมมองเป็นลูกปิงปองมันเป็นเลขหนึ่ง

เหนื่อยนะจดกันมือหงิกเลยนะ